ร้องได้ให้ล้าน

นอนกินน้ำตา
แสนเววา เหนื่อยหน่าย
เจอแสง
นวลอ่อนนี่อ่อนชักอาย
ลาแล้วกรุงเทพใจร้าย

แสง นีออน
เสียงมีพลังร้องแบบเต็มเสียงเต็มคำมากเลย
แล้วเมื่อกี้นี้นะได้สุภาษิตไทยคำนึงเลย
ว่าร้องสุดคำรำสุดแขน

พร้อมนะครับป้าดำจะเฉลยแล้ว

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทป้าดำนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท ป้าดำร้อง
ได้ครับ
สุดยอดสุดยอด
สนุกนะใจเบิกบานมีความสุขไม่ว่าจะมีจะจนขอให้มีความสุข
ป้าดำทำได้แบบนี้รับราคาหนึ่งหมื่นบาท หนึ่งหมื่นครับ
จากเพลงของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะฮะอายแสง

ก็เป็นเพลงแรกผ่านพ้นไปแล้วนะครับเป็นเพลงที่ยากที่สุดในสิบเพลงเพราะว่าถ้าผิดกลับบ้านทันทีไม่มีตังค์ให้เลยวันนี้ได้แน่นอนหนึ่งหมื่นไม่กลับบ้านมือเปล่าแล้วป้าดำ นะครับ ค่ะค่ะ จะคุยเรื่องสะเทือนใจนิดนึงเรื่องลูกทั้งสองคน คือ มันปีเดียวกันเลยเนาะป้า ดำเนาะ เรื่องราวเป็นยังไงใครไปก่อนไปหลัง ครับ ค่ะ ค่ะ ก็น้องสาวก็ไปก่อนน้อง
แล้วป้าดำก็เลยต้องเลี้ยงหลาน ให้กับพี่ชีพ

ตอนนี้ก็คือที่บ้านก็มีป้าดำ

ก็ช่วยกันแล้วก็เขาก็รับจ้างด้วย

หลานปีใหม่อายุเท่าไหร่แล้วครับลูกตอนนี้

เพราะว่ารุ่นนี้ก็ทำมาอย่างเต็มที่แล้ว

เขาไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่

ขับรถให้ยายนี่ไม่ไปแล้วเดี๋ยวยาย

ยังโอ้โห บิดด้วยความเร็วประมาณเท่าไหร่ปีใหม่ เป็นร้อยแล้ว

ก็คือต่อสู้กับความอดหยากในบ้านด้วย
ต่อสู้กับงานที่ต้องทำแล้วก็ต้องต่อสู้กับพี่ชีพด้วย
ป้าดำพูดตลอดว่าเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าผลพวงจากการที่อาชีพที่เราทำ

เพราะว่าอะไรถึงได้ปักใจว่าเป็นเรื่องนั้น
ก็ป้าดำเชื่อเรื่องนี้ค่ะเพราะเห็น เห็นคนรอบข้างแล้วก็เห็นกับตัวพี่สาว
ถึงบอกต้องบอกว่าให้หยุดอะไรอย่างนี้ อย่างนี้ค่ะป้าดำค่ะสมมุติว่าใครก็ตามที่ทำอาชีพนี้อยู่
แต่มันเป็นอาชีพอะนะเราก็ไม่ว่ากันแต่ว่าอยากจะบอกอะไรกับคนที่ทำอาชีพนี้บ้าง
ก็อยากจะบอกว่า อาชีพนี้มันเป็นอาชีพบาปแต่ว่ามันก็เป็นอาชีพที่ว่า
ทุกคนต้องกินกินเนื้อสัตว์กินอะไรนะถ้าเกิดเราไม่ทำทุกคนก็ไม่มีกิน
แต่ป้าดำขอบอกว่าขอเตือนว่าถ้าทำแล้ว ทำตรงนี้แล้วก็ค่อยให้ทำบุญให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายนี่แหละจ้ะ

ใช่นานเพียนได้ทำบุญแผ่ส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับสรรพสัตว์นี่แหละจ้ะ

พี่ชีพตอนนี้ในใจกับตรงนี้มันมีความสุขไหม?
ในเมื่อมีน้องลำก็คงจะมีความสุขค่ะ

เอ็ดเข้าเขาก็ทำเฉยเขาว่าพี่ชีพบ้ามั้ง
แต่ว่าถึงจะเอ็ดเขาแล้วรักเขาไหมล่ะ
ก็รักน้องแหละแต่นี่พี่น้องของธรรมดา ก็ต้องมีมั่ง
เอาละแหมเรื่องราวเยอะเหลือเกินเดี๋ยวไหนจะเรื่องบ้งเรื่องบ้านอีกเดี๋ยวค่อยคุย
ตอนนี้เข้าเพลงกันก่อนดีกว่าเพลงที่สองกันเลยนะครับป้าดำ
เมื่อกี้ผ่านไปแล้วหนึ่งเพลงนะครับเพลงนี้สองหมื่นบาทนะครับ
ตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลยอินโทรเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ

สู้ได้ยินไหมน้องดำสู้ตัวช่วยไม่
ใช้แล้วดังสู้ นี่รู้ไปถึงตัวช่วยเลย
แสดงเป็นแฟนรายการของเรานะฮะตัวจริงเลย

กับเพลงที่แล้วเพลงนี้ยากง่ายกว่ากันยังไงครับ

มันไม่ยากเลยป้าดำไม่ค่อยจำอะไร
แต่กูรูเขาบอกแล้วว่าน้องดำสู้ตัวช่วยไม่ต้องใช้
ป้าดำครับจะสู้หรือจะหยุดครับ

ทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้าย

ป้าดำครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้ครับ

ก็ตามที่กุญสือได้บงการเอาไว้

บอกว่าอย่าเพิ่งใช้ตัวช่วยเลย

ขอให้ร้องให้ถูกต้องหมดทุกคำนะครับป้าดำ

เพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน

และนี้นะครับ

ขอรวมค้นด้วยครับ

ชีวิตผู้สาวบ้านนา วุฒิการศึกษามีน้อย
ขาดโอกาสเรียนเพราะจนเป็นคนลื่นลอย
โชคดีมีอ้ายเฝ้าคอย หยัดยืนให้โอกาสใจ
ยิ่งคบยิ่งไกล มั่นใจอายเป็นคนดี
ยามเจ็บยามช้ำชีวี น้องมีอายคอยดึงไว้
เป็นพี่ยามท้อเป็นพ่อยามน้องหวั่นไหว
ยามป่วยเฝ้าดูแลใจ อ้ายคือผู้ให้เรื่อยมา

อายเป็นพ่อพระในใจ
เชื่อไหม เชื่อใจอายทุกเวลา
ได้โอกาสเรียนได้รักจากอายแทนค่า
ขอบคุณสวรรค์เมตตา ประทานอ้ายมายาใจ
ได้หากับอายเหมือนใจได้ปริญญา
น้องอยู่ยืนสู้ชีวา เพราะว่าอายปูทางไว้
จับมือประคองขอร้องอย่าได้เปลี่ยนไป
อายคือปริญญาใจน้องจึงยิ้มได้ วันนี้
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต